แต่ว่าสำหรับปรายศนีย์ไทยก็มีขั้นตอนที่ค่อนข้างเข้มงวด
ในการที่จะตรวจสอบพัสดุที่ส่งทางปรายศนีย์

แล้วก็ตรวจสอบสิ่งของที่บรรจุอยู่ภายใน

เพื่อคัดกรองไม่ให้มีวัตถุต้องห้าม

จากรายงานของคุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์ครับ
ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาจะมีป้ายย้ำเตือนให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงทุกครั้งที่ใช้บริการ
เป็นขั้นตอนแรกที่ผู้มาส่งไปรษณีย์หรือพัสดุต้องปฏิบัติเป็นอย่างแรกในการฝากส่งของทุกชนิด
หลังจากฝากส่งพัสดุแล้วต้องการกล่องหรือหีบห่อบรรจุ
ที่จุดบริการหุ้มห่อเป็นอีกจุดที่พนักงานจะสามารถตรวจสอบสิ่งของที่นำมาส่งได้
แต่หากเป็นพัสดุที่ผู้ใช้บริการห่อมาเองจากบ้าน
จะมีเครื่องสแกนตรวจจับโลหะไว้คอยสแกนพัสดุทุกชิ้น
ที่ทำการปรายศนีย์นะคะจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ค่ะ
ซึ่งพัสดุที่ต้องนำส่งโดยเครื่องบิน
ก็จะต้องมาผ่านการเอ็กซเรย์ที่จุดนี้ทุกชิ้นนะคะ
นอกจากนี้แล้วพัสดุที่ผ่านการตรวจด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ
แล้วพบว่าต้องสงสัยก็ต้องมาผ่านการเอ็กซเรย์ที่จุดนี้เช่นเดียวกันค่ะ
หากเครื่องตรวจจับโลหะมีเสียงร้องเตือน
ว่าภายในมีวัสดุที่เป็นโลหะ
ขั้นตอนต่อไปจะนำไปผ่านเครื่องเอ็กซเรย์
เพื่อตรวจให้เห็นภาพภายในกล่องว่าบรรจุสิ่งของใดไว้
อย่างเครื่องนี้สามารถตรวจเห็นว่ามีกล่องใส่แว่นตาบรรจุมาในกล่องพัสดุค่ะ
หากตรวจพบสิ่งของต้องห้ามฝากส่ง
เช่นสิ่งมีชีวิต สิ่งเสพติด วัตถุลามกอนาจารธนบัตร
เจ้าหน้าที่จะทำการอายัดไว้ทันที
ส่วนวัตถุมีคมที่ปราศจากสิ่งหุ้มห่อ
อาวุธปืนและลูกกระสุนหรือแบตเตอรี่
จะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ที่จุดบริการห่อหุ้มก่อนทุกครั้งค่ะ
หรือหากตรวจพบวัตถุระเบิดและวัตถุไวไฟทุกชนิด
ทางปรายศนีย์ไทยจะอายัดไว้และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการ
ของที่มาส่งผ่านปรายศนีย์ต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ โอ้เป็นล้านล้านชิ้น
โดยเฉพาะของที่เป็นกล่องก็เป็นล้านล้านเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเปิดดูทุกชิ้นเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เรามีก็คือว่า
เราจะมีพรบไปรษณีย์สองพัน
ระบุไว้ชัดเจนว่ามีของอะไรบ้างที่ห้ามส่งผ่านปรายศนีย์

ถ้าใครส่งของเหล่านี้ถือว่าผิดกฎหมาย
ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะ ดำเนินคดีได้
ที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขาจะมีกล้องวงจรปิด
ซึ่งกรรมการผู้จัดการบริษัทปรายศนีย์ไทย
กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกสาขาคอยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ว่าสามารถใช้งานได้อยู่เสมอ
เพื่อเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย
และระบุตัวตนบุคคลผู้ฝากส่งสิ่งของ
หากมีการพบวัตถุแปลกปลอมอีก